สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด
ใหม่อืม เออเอามั่วเช้า ใหม่อ๋อดูพี่ใหม่ ให้เยอะ ไม่ค่อยได้นั่งตรงนี้ หกโมงนะฮะหกโมงหนึ่งนาที ถึงเจ็ดโมงเราเจอกันตอนเช้านะฮะแล้วก็ ไลน์ไทยรัฐ Official แล้วก็แอปพลิเคชันของเรา My ไทยรัฐ Facebook Live เรา
ไลฟ์กันตั้งแต่เช้าเลยจริง ดูซิว่าใครจะไลน์มาก่อนคนแรกท่านท่านไหนไหนไหนไหน วันนี้
สวัสดีวันอังคาร นี่ ค่ะ จั่วหัวเรื่องวันนี้นะคะคือฮามากมดดำชี้ให้ดูหน่อยนะคะ พาดหัวใหญ่แจ้งจับสิบตำรวจโทหื่นอนาจาร เรื่อง
สิบสาม ปีขอสงวนนามนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอำเภอประจันตคาม เธออายุ สิบสาม ปีค่ะท่านผู้ชมคะได้เข้าแจ้ง
ความต่อเจ้าหน้าที่สอบสวนที่อำเภอเมืองประจีนบุรีบอก
เพราะว่าเขาจะแจ้งความ ผู้ที่ทำเขาเนี่ยสองคนเนี่ยท่าทางจะมีอิทธิพลก็คือเป็น
ที่เข้าไปแจ้งความจึงให้นักข่าวมาเป็นสักขีพยานนี่แหละสิบ สามค่ะเป็น เด็กอยู่ม หนึ่ง นี่แหละ นี่แหละ เนี่ย ดูดิ ไม่ได้ดูว่าจะต้องน่าดูดูเป็นเด็กผอมๆ เก่งๆเธอได้เธอบอกว่าให้ปากคำว่าในช่วงค่ำที่ผ่านมานั้นได้ไปเยี่ยมเพื่อน คือเอาง่ายๆเด็กน่าสงสารสุดๆ อายุเพิ่งสิบ สาม เพิ่ง โดน โดนยามเนี่ย ก็ กำลังคิดจะไป พึ่ง ตำรวจ ฮะ
และจะนอนเฝ้าที่โรงพยาบาลดังกล่าวนี้เป็นยานะฮะดูก่อนนะฮะ
โรงพยาบาลนี้นะครับพอพูดคุยกับเพื่อนแล้วก็ออกมาเดินเล่นตอนสามทุ่ม

วัยกลางคนก็ขอสนวนงามเหมือนกันเพราะถ้าพูดก็ต้องรู้แน่
เขาเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วก็บอกว่าจะนอนค้างที่โรงพยาบาลทำไม
เพราะว่ามันไม่สะดวกไปนอนที่บ้านของยามไหม
ตัวเองเนี่ยไปไว้ใจเพราะว่าเห็นเขาไปพูดคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ตัวเอง
มาเยี่ยมด้วยกันก็คิดว่าอ๋อคงจะเป็นรู้จักกัน

จึงได้ไปค้างที่บ้านยามอยู่ที่อำเภอดงพระราม
ซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไปนะฮะพอไปถึงที่บ้าน
ยามนั้นจะอุ้มตัวตัวเองเข้าไปที่ห้องนอนก็เลยขัดขืน
แล้วก็วิ่งหนีออกมามาพบผู้ช่วยกำนันที่หน้า
ที่หน้าบ้านพักยามคือบริเวณที่มีพวกท้องถิ่นเขาอยู่กันเยอะ
คนนี้ก็เลยงั้นพาไปแจ้งตำรวจปุ๊บไปที่นี่เลยค่ะโรงพัก
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เจอชุดสายตรวจก็บอกว่าให้อยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวจะกลับมาเดี๋ยวจะมารับแจ้งนะคือสายตรวจเอาไปวางไว้เนี่ย
เอาไปไว้ที่โรงพักปุ๊บมียศตำรวจโทเอ่อสิบสตทนี่ค่ะ
คนหนึ่งเข้ามาทำการรับแจ้งความปรากฏว่า
อ๋ออยู่ที่โรงพักตอนนี้ค้างคืนไม่ได้ตอนนั้นดึกแล้ว

เด็กคนนี้ก็บอกแล้วทำยังไงกลับบ้านก็กลับไม่ได้
งั้นไปนอนพักที่ แฟลตตำรวจ เอา
สิบตำรวจโทคนนี้พาขึ้นไปที่ชั้นห้า

นั่น คือยา อะไร ให้กินยาไปก่อนที่จะนอน

เด็กคนนี้ก็เกิดรู้สึกไม่ควร
ก็เลยเก็บไว้กลับมาไว้ที่ใต้หมอน
แล้วพอตอนเช้าตำรวจคนนี้ก็กลับมาแล้วทำท่า

คือหายไปคงหายไปทำงานเขาไปเวรกลางคืนใช่ไหมฮะ
พอตัวเองคับขันขนาดนั้น
ก็เลยกัดตำรวจคนนั้นแล้วก็วิ่งหนีออกมา
คราวนี้ก็เริ่มเช้าแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็ ร้องตะโกนให้คนช่วยเหลือ

พี่หลังจากการสอบสวนเนี่ยเอายามจับยามมาแล้ว ง่ายๆฟังมาตั้งนาน

ไปถูกอันแรกเนี่ยไว้ใจเพราะว่า

นอนอยู่โรงพยาบาลมันก็ต้องมีที่พักให้เฝ้าอยู่แล้ว
ถ้าไปนอนเฝ้าอะยังไงก็นอนเฝ้าได้

ทำไมดวงมันจะสวยภายในหนึ่งวันขนาดนั้น

สว่างก็ได้อยู่ดีทำไมคุณไปกับตำรวจต่อ

นั่นแหละข่าวแรกที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

นี่เสยสิบล้อโปปามดับแม่นั่งคู่เจ็บสาหัส
กลับจากเดี่ยวโน้ตโปรก๊อฟชื่อดังคุณพิชากรสวัสดีนะฮะ

ฟอร์จูเนอร์เสยท้ายรถบรรทุกสิบล้อเป็นยังไงพี่ม้า
ก็อย่างนี้ไงนักกอล์ฟชื่อดังของเราเลยนะคะ
ก็ขับรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูนเนี่ย
หมายเลขทะเบียนกอ ห้าสองห้า ชลบุรี
พุ่งชนท้ายรถสิบล้อ
บริเวณสี่แยกบายพาสตำบลบ้านสวน

ช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้เสียชีวิตคาที่เลย
อ๋อเหรอ เออ ส่วน มารดา ที่นั่ง ไปด้วยเนี่ยดูรถเนี่ยพี่นี่ รถหายไปครึ่งเลยเธอดูสิ

ส่วนมารดาที่นั่งไปด้วยก็บาดเจ็บนะก็

ก็บิดาของโปปามเนี่ยก็ได้จัด นะฮะพิธีรดน้ำศพ
ที่สาราวัดใหม่บ้านสวน
โดยมีญาติพี่น้องมิตรสหายแล้วก็นักกอล์ฟ

ภายใต้บรรยากาศที่เต็มไปด้วย

ไปกับแม่ใช่ไหมใช่แม่นี่อาการสาหัสเลยทีเดียวนะ
แต่ยังมีชีวิตอยู่นะมีชีวิตนะน่าเสียดายนะฮะ
ที่ประเทศไทยต้องสูญเสียนักก๊อฟอนาคตไกลนะครับ
ก็เลยพร้อมฝากเตือนไปยังนักกอล์ฟ
ที่ต้องเดินทางตระเวนแข่งขันในที่ต่างเนี่ยทุกสัปดาห์เนี่ยนะ
ให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ที่สำคัญหากง่วงเนี่ยให้พักก็พักซะ
เพราะว่าจริงแล้วเขาบอกว่าไทยรัฐลงวันนี้ว่าหลับใน
คือมันเป็นหลับในด้วยนี่นะฮะคือสภาพ
โมงเย็นเองนะไม่ใช่ตอนกลางคืนใช่ไหม
คือกลางคืนก็หลังจากที่ดูแล้ว
คือหลับในพอสมควรนะแล้วก็อย่างที่บอกอายุเพิ่ง
ยี่สิบสอง อายุ สี่สิบสอง ทิ ชากรสวัสดี นะฮะเป็นโปรแล้วเหรอ แสดงว่าเก่งอายุ ยังน้อยอยู่เลย
เป็นโปรก๊อฟชื่อดัง คือเอาถ้า สมมติจากสภาพจากรถแล้วเนี่ย เราไม่รู้ เรื่องก๊อฟ
คือเสียชีวิตคารถเลยล่ะเนาะอ้าวอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งข่าว มดดำอยากอยากดูอะไรเซเลบของรายการเรามา รายการอะไรฮะ
รายการของเรา เขาเป็นเซเลบริตี้ คือใครฮะ
ขอขั้นนิดนึง อ๋ออ๋อนางเอามาเองนี่
จะริ้ว ร้องไว้นางหัวนก
นี่ ภาคภูมิวิโยค

ดิวเซอร์รายการข่าวใส่ไข่ดังใหญ่แล้ว ไม่สัมภาษณ์พวกเราสัมภาษณ์ล่อนคนเดียวแล้วเป็นสัมภาษณ์ใหญ่นะคะ
หกหน้ายกค่ะคุณพี่ มีเลยมีรูปพวกเราประกอบนะฮะแต่ประกอบนาง
หมดไปเท่าไหร่ คุณชาลีมาสัมภาษณ์ถึงที่นี่เลย นี่เด็กๆ หนูชื่ออูนะคะ ชื่อแองจี้เพื่อนตั้งให้

มันตั้งเองสถาปนาตัวมันเองหมดอะ ไปติดตามเลยนะคะพลอยแกมเพชรนะคะนี่
หนีมาไงหนีมาจากบนดอยไง ขั้นข่าว นั่น

ขอตรงนี้สักนิดนึงเมื่อวานนี้จะหัวเราะก็หัวเราะไม่ออกเหมือนกัน
แต่คนเนี่ยเขาก็พูดกันถึงข่าวนี้กันเยอะมาก
เกี่ยวกับว่าเฮ้ยโดนหมดทั้งอบตเลยนะฮะ
องค์การบริหารส่วนตำบลโดนหมดเลยวันนี้เห็นไหม
จับไฮโลนายกเมียคาอบต.

ถูกรวบ สิบสอง นักพนันนะฮะ อีกคดีพลลเก้าทลายบ่อนเต๋า
ครุบนักพนันชายหญิงทั้งสิบสองคน
บางคนถามว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ไหน
ก็จะบอกว่าเหตุการณ์นี้ทั้งหมด

ดูของกลางนะฮะเป็นถาด

หมวดรักษาความสงบที่สองเนี่ย

ก็นำทหารพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
จะเข้าจับกลุ่ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้ว
พร้อมกับกำนันตำบลเขาแก้วนะฮะ
แล้วก็ประธานสภาอบตเขาแก้ว
แล้วรวมกับพวกเนี่ยอีกสิบสองคน

กำลังสนุกสนานกับการตั้งวงพนันไฮโล
ภายในที่ทำงานเลย
ภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้ว

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาสืบทราบกันมาแล้ว

ปรากฏมีกลุ่มชายหญิงกลุ่มนี้เลยนะฮะ
ซึ่งอย่างที่บอกประกอบไปด้วยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วล่ะ
กำนันบ้างล่ะประธานสภาอบตบ้างล่ะตั้งกันเป็นวงใหญ่เลย
คนของกลางเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้
ฝาครอบจำนวนหนึ่งชุดลูกเต๋าเนี่ยสามลูก
แผ่นบอกแต้มเนี่ยหนึ่งแผ่นเงินสด
เนี่ยห้าร้อยสิบบาท คือมันน่าอายไหมมันน่าอายคือจับได้จริงๆก็ห้าร้อยสิบบาท
จากนั้นผู้ต้องหานะฮะก็เอา

เบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีข้อหานะฮะร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโล
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายซึ่งผู้ต้องหาสิบคนให้การสารภาพ
ยกเว้นนายอนุชา นายอนุชาเนี่ยก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้ว
แล้วก็นางสมนึกนางสมนึกนี่ก็เป็นกำนัน
กำนันตำบลเขาแก้วเนี่ยเขาบอกเขาปฏิเสธข้อเก่าหา
เจ้าหน้าที่หน้าที่ทุกคนก็ต้องมีอยู่แค่ห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ทุกคนก็ต้องโดนประกันคนละ ห้าพัน บาทฮะ
ทำไมเขาปฏิเสธเขาบอกเขานั่งเฉยนายกกับกำนันอะ
มันก็ไม่ได้มันอยู่ในหน้าที่มันน่าจะโดนหนักอยู่ นะฮะ
ในขณะเดียวกันความคืบหน้าคนก็ถามเฮ้ยจับไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้ความลึกคืบหน้าล่าสุดนะฮะของวันที่ห้ากันยาเนี่ย
ในอำเภอเขาบอกขนาดนี้ได้ตั้งคณะกรรมการตอบสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว

ทางด้านสองสามีภรรยาคือคุณอนุชาเกรดยานางเป็นผัวเมียกันนะ
คุณอนุชาเนี่ยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้ว
แล้วก็นางสมนึกเกรดยาเนี่ยกำนันตำบลเขาแก้วเนี่ย ได้ให้การปฏิเสธ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้สืบสวนแล้วก็จะส่งฟ้องตามขบวนการยุติธรรม
คนอื่นที่เขาไม่ปฏิเสธก็ห้าพันกลับบ้าน
แต่อันนี้แทนที่จะให้การปุ๊บก็จะจบไม่จบ
ก็เลยจะต้องตั้งคณะกรรมการตอบสอบสวนทางวินัยอีก

ซึ่งขณะนี้นายอนุชาแล้วก็นางสมนึกเนี่ย
ยังคงดำรงตำแหน่งหน้าที่ตามปกตินะฮะ
จนกว่ากระบวนการยุติธรรมจะตัดสินใจว่าผิด

พี่มันถ้าเอาจริงมันไม่ได้เจอเงินของกลางเยอะแยะ

ปุ๊บนี่เท่ากับการพนันหมดเลย

เมื่อวานนี้ที่เล่ากันข่าวแรกตับแตก

ในไทยรัฐเหมือนกันนะฮะน้องชายอดีตเจ้าพนัก

ที่ดินของที่ผูกคอตายเนี่ย
เขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ ว่าผูกคอตายนะ
วันนี้เนี่ยคุณชัยนรงค์อนุกูลเนี่ย

อดีตเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดพังงาเนี่ย
ให้การกับพนักงานสอบสวนณสอนอทุ่งสองห้องว่า
ไม่เชื่อว่าพี่ชายผูกคอตาย
เดี๋ยวคงจะติดตามข่าวจากรายการของเราเนี่ยแหละฮะ

ไทยรัฐเอามาเปิดหมดเลยว่า

ที่ดินแบบสี่งานไปจดว่าเป็นสิบเอ็ดไร่อะไรแบบนี้เลยนะ
เป็นหมื่นล้านเลยที่เขาทำคุณธวัชชัยเนี่ย
ไม่ใช่แค่ห้าร้อยล้านทีแรกห้าร้อยล้านคือเคสเดียว

อเมริกันนะคะชาวรัฐบาลอเมริกันคงจะช็อก
เพราะว่ามีหนุ่มลาวค่ะเขาทำอะไรรู้ไหมคะ
เขาทำแบงค์ร้อยล้านดอลลาร์

ที่ตำรวจหนองคายที่กองกำกับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองคายนะคะ
ได้ออกมาแถลงการว่ายึดธนบัตรดอลลาร์สหรัฐนะปลอม
แยกเป็นธนบัตรหนึ่งล้านดอลลาร์มีหนึ่งล้านดอลลาร์ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยดอลลาร์นะพี่
ล้านดอลลาร์นั้นมีสองร้อยฉบับและร้อยล้านดอลลาร์ห้าฉบับ
รวมกันทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีอีกแล้วก็ร้อยล้านดอลลาร์อีกสองฉบับ
คือรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หกหมื่น ล้านบาท อืม

กำลังจะไปเวียงจันทร์เนี่ยวันนี้แหละ ออกจากประเทศจีน ออกจากออกจาก

จะนำธนบัตรปลอมมามอบกันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะฮะ

ไปจับปรากฏว่าพบนายกองไซศรีอายุห้าสิบแปด
มาจากเวียงจันทร์สปลาวเนี่ยนะ
และธนบัตรทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าอยู่ในห้องพักของรีสอร์ท
ในกองศรีกองไซสีเขาบอกว่า
เขาได้มาจากเพื่อนของเพื่อนนั่นยาวไปอีก
บอกว่าให้ตนนำมาจำนำกับคนไทยจะได้เงินห้าล้านบาท

หรือถ้าหากถึงกำหนดแล้วไม่มาถ่ายถอน
คนที่เขาจะมาจำนำเนี่ยยึดเงินไว้ได้เลยนะห้าล้าน
เนี่ยบอกจะมีคนไทยมารับ

อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าธนบัตรทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นธนบัตรปลอมไม่สามารถใช้ได้จริง
ไม่ว่านายกองไซสีจะนำมาขายจริงหรือมาจำนำเนี่ย
ก็ยังไม่มีผู้รับซื้อคือลอยมาเหมือนกันนะฮะ

ก็เลยปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปเพราะไม่มีคดี

อาจจะบอกว่าขำเล่น

จากการสอบสวนเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐได้แจ้งมาว่า
ตั้งแต่ประเทศสหรัฐอเมริกาตั้งมา
ยังไม่เคยพิมพ์อะไรเกินหนึ่งร้อยล้าน ถูก
ดอลลาร์สูงสุดคือร้อยดอลลาร์

แล้วอันนี้ที่ทำมาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้
คนที่ทำมามีจุดประสงค์อะไรไม่ทราบ
ความสนุก ความสนุก ก็คงขำๆอะ
กองไซสีโดนหลอกมาเปล่า
แต่มันจริงจังมากนะพี่มีแผ่นนั้นน่ะ

นั่นน่ะมีห้าร้อย ห้าร้อยล้าน ก็โอ้โหไปโดน
ห้าร้อยล้านดอลลาร์ เขาคงจะทำกันสนุกสนุกหรือเปล่า

นะฮะวันนี้ความ ไปทุกคนใช่ไหม

เหรอเออน่ารักอะไปประชุมที่ลาว

ตอนที่ครั้งหนึ่งประเทศเราเคยเป็นเจ้าภาพเนี่ย

เวียงจันทร์คือหยุดเป็นวันทำการเลยสิบวัน

ลาวอะ โอ้เวียงจันทร์ก็ไม่ธรรมดาพี่
เวียงจันทร์นะวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็
เขาถึงขนาดว่าหยุดแล้วก็ให้ใช้พื้นที่
เพื่อให้ผู้นำ ในการรุ่มแม่น้ำโขง
ประเทศผู้นำโลกทั้งหลายเลยนะ
อเมริกามาจะต้องแบบไปเตรียมตัวกันขนาดไหนอะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็คงจะติดตามภาพในไทยรัฐทีวี

เมื่อมาถึงใกล้ประเทศเพื่อนบ้านเราจะเป็นยังไง

จับงูเหลือมใหญ่นะครับ
พี่คิดดูว่างูเหลือมห้าเมตร
โอ้โหงูเหลือมห้าเมตรครั้งหนึ่ง
ตัวเองไปสัมภาษณ์มูไนท์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

จนเขาต้องฆ่าไปสามสิบสี่สิบตัว

เพราะอยู่ที่สกลนครครับเป็นชาวบ้านหนองหาน
จับงูเหลือมได้ห้าเมตรแต่เขาเชื่อว่างูเหลือมนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน

ไหนงูเหลือมไหนงูเหลือม กลับมากับข่าว

คือจำได้ไหมที่ เวลา แน่ใจแน่ใจนะ เรามีเรามี

ตอนนั้นที่เป็นข่าวดังเลยที่งูเข้าบ้านทุกวันทุกวันไปตีเขาทีนึง
แล้วเขาก็เข้ามาทุกวันเป็นงูจงอางแล้วงูทุกอันเนี่ย
งูทุกตัวเนี่ยก็เข้ามาแล้วจะฉกหมดเลยอะ
ตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบคนไปขอหวยกันเยอะไปหมดเลย
จนเขาถูกหวยเกือบล้านแล้วนะเจ้าของบ้าน

ตีงูตายไปสามสิบสองแล้วก็งูก็ยังมาเข้าฝันจนถึงทุกวันนี้นะ
งูก็ยังมาเข้าฝันว่าตีลูกเขาทำไมอะไรอย่างนี้นะ
เป็นเรื่องเป็นราวที่แบบว่าเจ้าของเนี่ย
เจ้าของบ้านเองบอกอยู่มาเกือบห้าหกปีไม่เคยมีงูเข้า
แต่ตั้งแต่เริ่มวันแรกที่เขาเข้า
มันเข้าตลอดเลย จนเดี๋ยวนี้
แต่ทุกวันนี้ตั้งแต่เอาพระมาสวดเนี่ย

เขาก็เชื่อว่าเหมือนไปตีลูกงูอะ

เจ้าของบ้านนะ ไม่แล้วแบบว่าก็มีงูมาจากที่อื่นมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นบ่องูแหละ
ไม่ใช่ มันก็คือเขาหาทั้งจังหวัดเขาพยายามหายังหาไม่เจอเลยว่าอยู่ไหน เป็นได้

เคลียร์บ้านแล้วก็ไม่เห็นรังงูใด
เขาทำทุกวิถีทางที่เป็นวิทยาศาสตร์เพราะเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
เขาทำทุกวิถีทางเลยแต่อันนี้อาจจะอยู่ตรงหนองหานเนี่ย
ตรงสกลนครเนี่ยอาจจะเป็นแหล่ง บ้านหนูแหม่ม

คือชาวบ้านหนองหานจังหวัดสกลนครเนี่ยจับงูเหลือมใหญ่ยักษ์ห้า
เมตรบนเกาะที่มีการเลี้ยงหมูป่า
เผยว่าหมูบนเกาะเนี่ยหายไปปีละหลายสิบตัว
แสดงว่าไอ้งูเนี่ยมันกินหมูปีหนึ่งหลายสิบตัว

นะฮะชาวบ้านเนี่ยอำเภอเมืองตำบลดงชน
จังหวัดสกลนครเนี่ยตื่นเต้นกันใหญ่เลย
พากันไปดูงูเหลือมขนาดใหญ่ที่วัดมหาพรมโพธิราช
เชื่อว่าเฮ้ย นี่ หรือเปล่าอุ้ย ลาย
ที่เป็นงูของเจ้าเต้าเจ้า

ตามตำนานที่เชื่อกันว่าในอดีตเนี่ย
หนองหานเป็นที่สิงสถิตของพญานาค

คือคนที่เจอเนี่ยคือคุณธาตุ
ดาบศรีพายเนี่ยอาชีพเขาเนี่ย

ไม่มีการสร้างปล่อยตามธรรมชาติเลยพี่
แล้วก็ให้เดินอยู่บนเกาะน้องหานตามปกติแหละ

เฮ้ยทำไมเสียงหมูมันร้องผิดปกติวะ
เมื่อเข้าไปดูเนี่ยแองจี้หล่อนหัวเราะอะไร

ทำไมหมูมันพร้อมใจกันประสานเสียงร้องแบบผิดปกติ

แต่แปลกว่าท่าทีของเขาเนี่ยไม่ดุร้าย
ตนเองเนี่ยก็เลยไปตามพวกชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันจับ พี่จับไม่ใช่ชั่ว
ปาไปครึ่งวัน จับงูตัวเนี้ย ครึ่งวัน มันใหญ่มันใหญ่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่าบนเกาะดอนเนี่ยที่กลางหนองหานเนี่ยเนื้อที่ที่ไว้เลี้ยงหมูเนี่ยเพราะมัน ใหญ่ เหรอ มัน หนีเหรอ
รวมแล้วเนี่ยบริเวณพื้นที่มันมีกว่าพันไร่
พื้นที่เป็นพันไร่คือชาวบ้านแถวนี้เขาชอบเอาไว้เลี้ยงสำหรับหมูป่า
เป็นพันๆตัวเหมือนกัน ที่ผ่านมาเนี่ยยอมรับ
หมูป่าหายไปหลายสิบตัวแล้วอะ
ดูหน้ามาดิดูหน้ามาดิโอ๊ยมันอยู่บนหัวฉันฉันกลัว

และที่สำคัญเนี่ยวันนี้คำตอบคงจะตอบได้แล้ว
จากชาวบ้านตีกันมาตลอดว่าใครขโมยหมูไปขาย
เมื่อเจองูตัวนี้ปุ๊บก็เลยรู้แล้วล่ะว่า
เฮ้ยไอ้หมูที่หายไปเนี่ยมันหายไปไหน
น่าจะเป็นอาหารเมนูเด็ดของงู นะฮะ ใช่ค่ะ
อีกทั้งงูเนี่ยที่สำคัญงูที่จับได้เป็นเพศผู้ด้วย

แล้วเขาบอกว่าน่าจะมีอีกหลายตัวด้วย
คือนึกภาพนะว่าไม่ต้องหากินอะไรเลย

สบายคุณพี่อยู่บนเกาะด้วยมันหนี ลายไม่ค่อยสวยนะ
ทำไมเธอจะเอามาทำกระเป๋าเหรอ?

น้ำหอมกลิ่นประจำตัวของสตรีนี่นะคะ
อยู่ที่ชื่นชีวิตค่ะคอลัมน์ชื่นชีวิตนี้นะฮะ

คือความลับของกลิ่นประจำตัวผู้หญิงเรื่องน้ำหอมนะคะท่านผู้ชมค่ะ
นักวิทยาศาสตร์เปิดโปรงความในใจของสตรีส่วนใหญ่
ซึ่งสตรีบางคนยังไม่รู้เลยตัวเองมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่
คือว่าจะไม่ซื้อน้ำหอมกลิ่นโปรดของตัวเองฝากคนอื่น

วารสารเครื่องสำอางและของโปรดของผู้หญิงของอเมริกันนะครับ

จะไม่ค่อยพูดถึงให้ใครถ้าไม่ได้เป็นการเราคุยกัน

แต่ไม่งั้นเราจะไม่คุยว่าเราชอบอะไรเพราะอะไร
มันจะแอบเก็บอยู่ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัว
สตรีมักจะถือว่ากลิ่นน้ำหอมเท่ากับเป็นตัวแทนของตน

และอาจจะใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกันอยู่นานเป็นปี
โดยไม่มีใครรู้หรือไม่ยอมบอกให้ใครรู้
หรือว่าไม่แนะนำให้เพื่อนมาใช้กลิ่นเดียวกับตน

วิจัยบอกว่าได้ศึกษานิสัยการซื้อน้ำหอม
ของสุภาพสตรีจากอเมริกาและเนเธอร์แลนด์นะพี่

เมื่อถามถึงน้ำหอมที่ตัวเองชอบเนี่ย

ซื้อให้เพื่อนหญิงแต่จะไม่ซื้อกลิ่นเดียวกับที่ตัวเองใช้

เออบางที กลิ่นมันก็เปลี่ยน ไปไม่มีประจำ ตัวนะแต่มันจะมีกลิ่นที่เข้าเข้ากับ เราไม่ไม่ หมด ทุกอันนะหนูรู้ดูดู
จะรู้ก็จะใช้อยู่ไม่กี่ยี่ห้อ มีอันไหนไหมที่เป็นประจำตัวเธอเธอรู้สึกใช้
มีไหม อ๋อ จาดออะไรอย่างเงี้ย ชอบของชะนีเออชอบน้ำหอมชะนี คุณจะ แปลกนะ

ชนีเนาะ เออเอออะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอซื้อน้ำหอม เธอซื้อกลิ่นที่เธอชอบให้เพื่อนไหม

มันจะเป็นอยู่ในใจเรามันจะต้องเป็นยูนิคเป็นของเรา แต่ว่าการซื้อน้ำหอม
ใช่เพราะว่ามันมันยากอะที่จะ
ท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิงลองลองนึกดูว่าตัวเองซื้อป่ะ

รอพอได้กินอยู่แล้ว โทษนะฮะ ไม่แต่ฉันไม่ได้ว่าฉีดเยอะเหมือนแบบ แต่ของพี่มดดำก็คืออยู่ที่ไทยรัฐทีวีนู่นค่ะ

มีมีอยู่แล้วมันต้องมีหมายถึงว่า

ทำไมอะ นี่ต้องมาดูอันนี้แค่สามขวบนะ ลูกของคิมคาเดเชียน กับคายเยนเวสใช่ไหม

อย่างอยู่แล้ว ซึ่งต้องบอก เออนี่เรียกได้ว่า สามขวบ
ครอบครัวที่แบบว่าไฮโซแห่งยุคมากเลยทีเดียวนะสำหรับครอบครัวของคิม
คาเดเชียนเนี่ยนะฮะแล้วก็คานเยเวสเนี่ยซึ่งมีลูกสาววัยสามขวบ
อย่างน้องนอตเวสก็คือคนนี้ นามสกุลเวสตั้งชื่อว่านอตเลยชื่อเป็นนอตเวส นอตด้วยแล้วก็เวสด้วยเออดีมากๆ
ไหนก็จะเป็นทายาทของบ้านสาวฮอตทั้งทีเนี่ยนะ
ก็เลยตามแฟชั่นกันไปเลยทีเดียว
คุณแม่คิมเนี่ยก็ได้จูงมือลูกสาวออกมาข้างนอกบ้านด้วย

ใส่เสื้อกล้ามนะกางเกงสีขาวกระโปรง

นี่ไงเป็นเดรสเป็นเดรสขาวอะไรอย่างนี้

จับแต่งนี่เป็นภาพซิลนะคะคุณเป็นซิลใหม่นะคะ
ถูกทั้งเดรสเนี่ยเดรสมันสลิปเดรสแบบนี้

โชคเกอร์ด้วยนะกำลังเป็นที่ฮิตมากเลยทีเดียว
อันนั้นเนี่ยเป็นกระเป๋าสีดำนะฮะเป็นเหมือนคลัชแบ็ค

มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์หรือว่า หกหมื่นแปดพัน

กระเป๋าเด็กไหม

ของผู้ใหญ่นี่แหละแต่มันอาจจะใบเล็กหน่อย
ใบเล็กก็ให้อีนางไปฮิ้ว
พ่อนางใส่อะไรก็เป็นมูลค่าหมดเลย
ไหมล่ะรองเท้ารองเท้าคู่ละหกเจ็ดพันก็เป็นคู่ละแสนได้อะ
ตัวมันอะตัว ถ้าสมมติใครเอาเสื้ออะไรก็แล้วแต่มาอยู่บนตัว
เขาบอกว่าบนโลกนี้สองคน
เด็กผู้ชายทั่วโลกจะต้องอยากใส่หมด เออ หรือเหมือนเหมือนเหมือน

ใช่มีลูกสองคนแล้วชายคนหญิงคน
ทุกวันนี้เสื้อผ้าทุกอย่างก็ต้องร่วมไปทำกับเขาเยอะกันพอสมควร

โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าชิ้นอื่นจะเท่าไหร่
เพราะว่าแม่นางเป็นคนที่ไอจีคนยังตามเยอะที่สุดในโลกอยู่ป่ะ
นี่ตัวแม่ใช่ไหม คนเยอะสุดคือเซน่าโก อ๋อเซน่าโกเมส ฮะ อ๋อไปนู่นแล้ว เอาไม่ใช่ไม่ใช่นางไทเลอร์สวิฟต์แล้วเหรอ
เทเลอร์สวิฟต์ลงมาแบบสอง อ้าวลงแล้วค่ะ
อะโอเค นี่แต่แบบว่า จากเยอรมันค่ะชอบข่าวใส่ไข่มาก
ขอบพระคุณมากค่ะกูจะหมอก่อนนี่จะบอกบอกว่า จะบอกว่าไอ้การที่ถือกระเป๋าอย่างเงี้ย

เออก็ไม่ใช่แต่เฉพาะแบบว่าอีนางลูกคิมเคิมอะนะ

เยอะแยะ มีมาตั้งชาตินึงแล้ว

พูดไปก็เดี๋ยวเขาจะมาด่าเอาทีหลัง

ต้องแบบชาติที่แล้วเนี่ยรู้จักหลุยวิตตองกัน

มังคุดก็ใส่ไม่ใช่ยางก่อนอีก

เป็นใบเล็กของเด็ก
เขาทำมาให้เลย

อีฟแซงชาแนลเนี่ยมี

ให้โดยเฉพาะ เออเขาก็เป็นแบบแผนกเด็ก

เมื่อก่อนมันก็มีฉันยังไปยืนดูแล้วฉันตก
สามหมื่นก็วินาศแล้วนะโอ้โหเออก็แบบว่าโอ้โหนี่

อันนี้นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก

ก อ๋อ ใครวะ

อันนี้ก็เป็นลูกของคุณนี่ไง

ในช่วงหน้านะคะมาดูกันนะคะว่าคุณอ้ำบินไปเกาหลีทำไม
ไม่รู้จักอีมดดำไม่รู้จัก
ไม่รู้ไม่รู้มดดำเป็นเด็กไปไม่รู้จัก
อันนี้พวก ตายแล้วบ้า ในช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูมาดูอ้ำ ถือกันมาตั้งชา
อ้ำบินไปเกาหลีเยอะแยะแล้วก็เจนนี่ก็จะขยายสาขายิมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งในวัน แล้วก็กระบุ๋ม โอเค

เอาอีกแล้ว กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะบันเทิงกันสักนิดหนึ่ง
ต้องขอบอกเลยทีเดียวนะคะ
ตอนนี้น้องเจนนี่นะเมื่อคืนไปเจอนะที่งานศพนะ
คือนางบอกเลยว่าในหนึ่งอาทิตย์น่ะ
นางจะรับงานละครจริงไม่เกินสามวัน
อีกสี่วันอยู่ดีนางเกิดอยากจะออกแต่กำลังกายแล้ว

เปิดไปเปิดมาก็เลยมีคดีเรื่องไอ้นี่ที่จอดรถกับบุ๋ม

ดูหุ่นเข้าใจไหม
คุณต้องให้เข้าใจนี่คุณทำบ้างสิ นี่
รูปที่วาดหน้าหน้ายิมนางอะที่เป็นรูปกราฟิกเห็นไหมนั่นคือต้องจ้าง artist มาจากนิวยอร์กบินมาวาดนะ เป็นกราฟฟิตี้ซึ่งจุดหนึ่งอะเขา อ๋อมันเป็นกราฟฟิตี้

ไหมดอกไม้น่ะราคาขายอยู่ห้าแสนนะ ดอกไม้ดอกเดียวนั้นน่ะ ที่เป็นเหมือนกังหันน่ะเออ ไอ้ที่

เพื่ออะไร คนไทยก็ทำได้นะแบบนั้นน่ะก็ไม่รู้
ตอนนี้ไม่รู้เคลียร์ไปถึงไหนแล้วคดีเขารู้เรื่องใช่ไหม
นี่ก็เลยไปถามเลยเพราะ ก็จะย้ายออกปลายปี
ดำบอกแล้วเมื่อวาน ก็ทนายทั้งสองฝ่ายก็ไปพูดคุยกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
แล้วก็เลยถามบอกว่าหลายคนรอดูว่าเวลานั้นเนี่ยจะจัดการกันยังไง

เจนี่เขาเลยบอกว่าอ๋อไม่หรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจบคือจบ

ทนายสองฝ่ายเนี่ยเราก็ไปพูดคุยแล้ว
เรื่องดราม่าเนี่ยผ่านไปแล้วไม่มีแล้ว

เอาแล้วตอนนี้เนี่ยมีคนติดต่อสถานที่หรือยัง
ก็คือที่ข้างหน้าใช่ไหมที่บุ๋มเขาเขาเขาทำเป็นยิมใช่ไหมเออนั่นนะก็จะจะ

บอกว่าเจนนี่อยากจะทำเองร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
คือไอ้ด้านหลังที่มันเป็นที่เต้นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ

นะฮะก็เป็นคลาสที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วย
ตอนนี้ก็มีคลาสน้อยมากอยู่แล้ว
คือจริงไอ้การมีคลาสนี่มันยากอยู่นะ
เพราะว่าคนสอนเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะ
เธอก็ใช้คำนี้ไหม คนไปเล่นเยอะมาก
มีข่าวว่าเขาเองก็จะเปิดใกล้เราใช่ไหม
เจนนี่ก็เลยบอกว่าจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องของเจนนี่นะฮะ
ก็ขอพูดในส่วนของเราก็แล้วกัน
เขาจะเปิดเองก็เรื่องของเขาอันนี้เป็นต้น
คนมองว่ามีการแย่งลูกค้ากันอีกอะดิถ้าอย่างนั้น
เออจริงคลาสของเจนนี่เนี่ยนะฮะทำ
ก็ยังไม่มีที่ไหนเคยทำนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยเจนนี่เนี่ยก็เป็นที่แรก
มันก็คนละ target อันนั้นเขาเป็นยิม
เขาคงจะไปยกกันโคมไม่มีคลาสแบบว่าเต้น
เออใช่ไหมฮะ นางเต้น
งี้ต่อไปเวลาร่วมงานกับคุณบุ๋ม

ทำเสียงเสี่ยมมาก
เจนนี่ขอไม่ตอบเรื่องพวกนี้ได้ไหมฮะ
เพราะว่าไม่อยากที่จะให้มันเป็นปัญหาหรือว่าเป็นประเด็นดราม่าต่อไป

ก็คงไม่ได้ไปเล่นละครด้วยกันก็คงไม่ได้ทำอะไรด้วยกันใช่ไหมฮะ
ไม่แน่หรอกพี่เอ้ยกูในวงการอยู่ก็จะเจอก็เจอโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
เนอะเรายังเคยเจอแบบนี้เลยนะ นั่นแหละนั่นแหละ

อบอุ่นมากแฟนคลับก็มากันเต็ม
ข้าวเหนียวแน่น อ้ำ ใช่ นะทีเดียวเชียวเห็นว่านี่ไงเห็นไหมล่ะ We love เจ
เห็นบอกอยากให้แม่อายุยืนมากเลยใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วนะคนเรามันก็อยากที่ให้แม่อยู่กันไปนานกันเลย

เมื่อคืนเข้าไปด้วยกันอ้ำไปเกาหลีไงฮะอันนี้ก็เป็นข่าวออนไลน์เหมือนกันนะคะ
อ้ำพัชราไปเกาหลีคือไม่ต้องไปสงสัยแล้วว่าเขาไปทำอะไรข้างหน้าเขาเป๊ะอยู่แล้ว

เป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วก็บินไปบินมา

เพราะว่าล้อมรอบด้วยผู้ชายถึงห้าคน

กับเทพบุตรก็ว่าได้นะฮะ

อ๋อเหรอ

คนไหนคนไหนคนไหนคนนี้คนที่เขาคิดว่า

เพราะว่าหล่อเหลือเกินแล้วก็ดูใกล้ชิดกันมากอ้ำบอกว่า
ความสัมพันธ์นั้นคือพี่ชายน้องสาวค่ะ

นี่นะฮะตอนบินกลับนะฮะ

ใช่มันก็แล้วแต่แต่ทุกวันทุกวันนี้เขาให้อยู่กันจนแห้งแล้ว ใช่ อยู่กันจนแห้งนี่สามเดือนนะฮะ เขาบอกเจ็ดวันแล้ว ใช่แหวนแหวนบอกเจ็ดวัน เจ็ด
วันก็ยังเอาต้องเอาคุมไว้หน่อยฮะเดี๋ยวเบี้ยว เราเราไม่ควรเถียงเขา
คุณเนี่ยฮะเราแอนตี้เรื่องศัลยกรรมนะฮะเราไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าเราศึกษา
ในร่างไม่มีเลยธรรมชาติล้วน natural แต่อ้ำมัน
มันไปทำเครื่องสำอางไม่ใช่เหรอ ใช่ก็ไปทำเครื่องสำอาง
ว่าคนที่ไปอย่างนี้อ้ำเขาไม่ขึ้นภาพ
ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาไปทำเครื่องสำอางแต่เธออย่าลืมสิคนที่มันเคยแบบว่านำทีม
เมื่อก่อนไปทำแล้วเดี๋ยวนี้นำทีมไปทำไง ทำเครื่องสำอาง อ่า คือ อ๋อ
ค่ะพี่ก็นี่แหละเดี๋ยวมาดูกันต่อไปว่าเจน้องเกาหลีคนนี้จะยังไงยังไง
ตอนนี้อ้ำเขาโสดใช่ไหม ก็ยังโสดอยู่นี่ก็อยู่กลุ่มนี้ เออโสดใช่
อายุเท่าไหร่แล้วอะ เท่าไหร่ ไม่ต้องมีไม่ต้องแต่งงานกันนะ ไม่เก่าไม่เก่า เราจะไม่ สามสิบเจ็ด
ไม่ต้องแต่งแล้วอยู่รวยจะตายอยู่แล้วไม่ต้องแล้วมั้ง
อ้าวอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายคนเนี่ยจับตาความสัมพันธ์กันถึงขนาด
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนพูดถึงครอบครัวนี้เยอะเหลือเกิน
คือครอบครัวของครอบครัวของคุณเป้ยปานวาดนะฮะกลับมาหวานเหมือนเดิมแล้ว
หลังจากที่ความสัมพันธ์ต้องเจอปัญหาชีวิตในครอบครัวที่มาพร้อมกับกระแสข่าวดราม่า
คือสามีนางร้ายปอปาแอบซุกกิ๊ก
ซึ่งหลังจากที่เป้ยปานวาดได้ออกมายอมรับว่าเฮ้ยเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ล่าสุดเนี่ยยายเป้ยเนี่ย
ก็เลยควงสามีสุธิรักเนี่ยคุณป๊อปนิธิเนี่ย

แล้วก็มีการโพสต์ภาพน่ารัก
ก็มีโปรดไหมป๊อปนะฮะ

ที่เห็นภาพครอบครัวกลับมาอบอุ่น
แล้วก็อยากจะเห็นภาพแบบนี้ตลอดไปนะ จบสวยค่ะ ก็นี่อีกหนึ่งข่าว
พี่เป้ยเขามาถามพี่ม้าอะไรมา ฉันถามเขาสิ มีเหรอเขาจะกล้าถามฉันเพราะว่าฉันไม่ได้มีผัวอะไรกับ
เขานี่ เออ เขา บอกเป็นยังไงเขาบอกเป็นยังไง เออเมตตาก่อนสิ เออบอกเป็นยังไง อะถามเขาว่ายังไงว่าเรื่องจริง หรือเปล่า เสียงเสียงเมตตาอย่างนี้เลยเหรอ เออ เหมือน งูเหลือมจะกินลูกหมูนะค่อยๆค่อยๆ แบบว่า ตะล่อม ตะล่อมแห่ มล้อม ล้อมล้อม เอาโตโน่เลยเหรออะอะ ฟังฟังฟังฟังฟังฟังฟังฟังฟังวันนั้นอะ ไง บ้า ไม อะ โตโน่ ซะหน่อยไหมฮะ อะ อะ ไม่อยากฟังต่อเหรอก็ ดีเหมือนกัน จะ ได้ไม่ต้องมี คดีฉัน ก็ชอบ ชอบแล้วฉันก็จะได้สบายสบายตัว
นางเล่าว่าไงบ้างอะ ไม่ก็ถามบอกว่าเป็นยังไงก็บอกว่า ค่ะก็ จริง อ้าว ทำไมจบเร็วแล้วล่ะเรื่องอ๋อก็เขาก็บอกว่าจริงให้อภัยไปแล้วไงพี่แม่ไม่ ต้องอิดเออ อย่างเงี้ย คือเออก็ให้อภัยไปแล้วนี่ ก็จบไปแล้วอะเนาะนางก็กลับมาแล้วล่ะตอนเนี้ยฮะเออ ในฐานะที่
พี่ม้าเชี่ยวชาญเรื่องชีวิตคู่เรื่องแบบนี้เนี่ยมัน
เราต้องให้คนจะต้องให้อภัยกันใช่ไหมผู้ชายมีสิทธิ์จะไปแวบๆได้ใช่ไหมพี่มาไม่ให้อภัย ให้อภัยได้ไงอะ ของแบบนี้ เอ้า ก็ต้องประคองชีวิตคู่กันต่อไปเขาก็ต้องมีพลาดพลั้งไปบ้าง
ก็บอกว่าให้มีสติในการมีชีวิตคู่

คงต้องเรื่องความอดทนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก

พูดถึงในกรณีของของเรื่องคุณเป้ยเนี่ย

เป็นแบบคือคนผู้ชายมันก็เบื่อกลิ่นเก่าเนอะ

จริง มีสิทธิ์เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปอ้าวแตงโมโตโน่เหรอ ใช่ไหม ยังไม่จบอีกเหรอรำคาญมากเลย
เบื่อมากเลยอีลูกสองตัวเนี่ยจะตกลงจะยังไง

โอ๊ยก็ได้
บอกตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครในใจ
แตงโมนี่คือยังไม่มีใครในใจ

ฉันว่าฉันไบโพล่าแล้วฉันเจอคุณไอ้ม้าไบโพล่ากว่า
อยากโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก

ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
แต่ก็มิวายถูกจับตายงมา
ให้เป็นเรื่องของดราม่ากันได้อยู่หลายคน
จนกระทั่งเมื่อวันเกิดของหนุ่มโตโน่เนี่ยนะ
สาวแตงโมก็จึงแสดงความจริงใจ
นะฮะอัดคลิปอวยพร
สยบข่าวเกาเหลาต่าง
แม้จะเลิกลาไปแล้วแต่มิตรภาพก็ยังอยู่เหมือนเดิม

เผยว่าวันเกิดที่ผ่านมานี่ก็มีการอินโต

ว่าล่าสุดโตโน่เผย ไปแต่ง อยากแบบอย่างนี้
เผื่อว่าเข้าข้างลูกตัวเอง อยากเข้าข้างลูกตัวเอง
อย่างนี้โตโน่ก็เลยเผยมาอย่างนี้บอกว่า
วันเกิดที่ผ่านมาก็มีคนส่งคำโวยพรกันเยอะครับ
ส่งมาเกือบจะครบทุกคนแหละครับ
ส่วนคนในใจตอนนี้ก็ยังไม่มีใครพิเศษหรอกครับ
อยากที่จะยึดเรื่องของวงเป็นหลักครับ

ที่ไม่ใช่แค่แม่หรือน้องสาวหรอกครับ
แต่รวมไปถึงน้องในวงวงด้วยนะครับ ในวง มีเนี่ยแหละเออซึ่งแบบไม่ น้องในวงที่เขามี ห้าคน
มีงานบ้างหรือเปล่าในยามที่เรา เอางานเยอะไปเล่นที่ปากตรงปากใต้ในยามที่เขาแข็งแรงเราก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยละครับอยาก มีงานเขาเยอะ
ใส่ใจเรื่องงานมากกว่าครับทุกวันนี้ก็วันหยุดก็แทบจะไม่มีแล้วหรอกครับ พูดถึง ขนาด นี้แล้วอะครับยังจะมาวุ่นวายกับชีวิตผมอีกเหรอครับ เออรำ อยากเห็นน่ะแตงโมส่งคลิปอะไรอะแตงโม ส่งคลิปอะไรวะ เบรกเบรกเบรก เบรกไหม

ช่วงหน้าฟิล์มรัฐภูมิเขาบอกไปรับเด็กลูกครึ่งมา สงสัยว่าลูกลูกรับหรือว่าลูกตัวเอง

ที่ก็บอกว่าตอนนี้เอาเด็กมาเลี้ยงน่ารักเลย
ใช่คือตอนนี้พระเอกหนุ่มเนี่ยนะฮะ
นี่เดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยใช่ไหมนี่ไงนี่ไงนั่นแหละค่ะ
เขาบอกว่าอุ้มเด็กลูกครึ่งผู้ชายไปไหนมาไหนด้วยบ่อย
จนเขาเมาส์ว่าแอบซุกลูกแล้วเพิ่งเปิดเผยตัวออกมาหรือไร
นี่เขาไปเปิดกล้องระบำไฟให้เปิดตั้งนานแล้วนะ
แม่ที่อยู่ต่างประเทศ แล้วคุณแม่เขาทำงานหนัก น้องเนี่ยอยู่กับยายที่ไทย แม่เขาก็เลยขอมาแบบมาเลี้ยงมาเอามาดูแลนะฮะ
ตอนนี้มาอยู่บ้านของฟิล์มได้เกือบห้าเดือนแล้ว
น่ารักมากเป็นลูกครึ่งฝรั่งเศสอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะแล้วคุณแม่คุณแม่เขาก็เลี้ยง
ผมไม่ค่อยได้เลี้ยงอะไรหรอกแต่เวลามีงานทีก็อุ้มออกมาเล่น
แต่เขารักนะเห็นว่าจะรับเป็นบุตรบุญธรรม
แม่ผมครับแม่บอกว่าจริงแล้วแม่ของเด็กเขาอยู่ต่างประเทศ
ยังไม่ได้กลับมาเซ็นอะไรแต่แม่ยินดีอยากจะรับ
แล้วเด็กอายุเท่าไหร่เพิ่งสองขวบเพิ่งเริ่มเดินได้
เพิ่งเริ่มพูดได้เขาเรียกผมว่าพี่ฟิล์ม
เรียกแม่ผมว่าแม่เขาพูดไทยได้แต่ผมพยายามจะพูดคุยภาษาอังกฤษกับเขา
ตรงนี้ไฮไลท์นะฮะฟิล์มจะพูดคุยภาษาอังกฤษกับน้องตินัยนะ

ให้เรียนนานาชาติแหละผมจะส่งเสียให้หมด
นี่ไงก็เลยมีกระแสว่าทำไมจะดูแลอะไรขนาดนี้
เป็นลูกที่ซุกไว้หรือเปล่าผมไม่สน

เด็กน่าสงสารผมก็จะเลี้ยงเขาและผมชอบ

เด็กคนนี้เป็นคนที่เข้ามาแล้วงานการผมรุ่งเรือง
เขาว่างั้นเลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม

มันเหมือนอีกหน่อยจะต้องเป็นธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์
เขาก็เริ่มมาลุย ธุรกิจไอ้ฟิล์มเป็นคนที่ทำธุรกิจเยอะมากนะอ๋อ
ตั้งแต่ตั้งแต่ วัยรุ่นมันชอบ
มันชอบทำธุรกิจตั้งแต่เด็กเลยอะ เออ
อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้ก็ต้องการที่จะลุยธุรกิจ
แต่ก็โอเคแหละเมื่อก่อนเราจะต้องไปซื้อของเกี่ยวกับพวกสปา

แต่นางเป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นมากที่จะทำหนึ่งเกี่ยวกับออร์แกนิก
แล้วก็อยากจะมีร้านสปาสวย
แบบว่าให้เป็นแบบแลนดมาร์คของประเทศไทย

พูดถึงศรีริต้าบางคนก็พูดถึงความรักของนางอีกแล้ว

แต่แค่กลับมาคุยในฐานะเพื่อน
คือเขาบอกเลิกลากับอดีตหวานใจอย่างนักร้องขันเงินเนื้อนวล

แต่สิ่งหนึ่งนางกินแต่ของออร์แกนิค

นางก็เลยแซ่บขึ้นสวยขึ้นกว่าเดิม

แต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกว่าเหมือนจะกลับไปคุยกับแฟนเดิม

ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดฝ่ายชายมาด้วย

แต่เราอยู่ในฐานะเพื่อนกัน

ถึงเลิกกันไปไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแปลกหน้ากันนี่

ตอนนี้เป็นเพื่อนกันด้วย ความบริสุทธิ์ใจจริงๆเบื่อ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้นางก็เพิ่งโดนพนักงานโกงไป
โกง เงินไป เออ เอาที่ สปาเนี่ยเหรอ

แล้วก็ดำเนินกฎหมาย เองทุกอย่างหลังเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็ก็จริงๆว่า เออไม่รู้เรื่องเลยอะ

เขาทำสปาหรือผลิตภัณฑ์ที่ ผลิตภัณฑ์พี่
แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นส่งขึ้นศาลอยู่
ไม่ใช่นางทำเป็นพวกเทียนหอมพวกน้ำหอมออร์แกน
นิกพวก โรงแรม ตอนนี้ส่งแบบโรงแรม

สวยสวย พวกไฮโซชอบพวก

ทุกวันนี้เป็นเทียนเป็นราคาก็ไม่ได้ถูก
หมายถึงว่าถูกถูกแล้วเพราะเธอสวยงามแล้ว
เธอแบบดูแลสุขภาพเธอนู่นนี่ก็ทำอันนี้
แล้วก็นางลงทุนแบบว่าตรงออฟฟิศของนางนี่สวยมาก

นิติเวศสุขุมวิทเนี่ยนะ
ซึ่งนางทำสวยแล้วแบบร้านนางทำสวยหมดทุกอย่าง

เห็นว่าเป็นสีขาวฟ้าสวย
เขาบอกว่าเวลาทัวร์จีนตอนนี้ของของนางอะ

คือนางหาเงินได้เท่าไหร่นางก็จะไปลงทุนตรงนี้หมด

กล้องก็ชอบจับ ตอนที่ฉัน เขาเขา
เขาน่าจะรู้เพราะคุณนายนั่งเงียบไงวันนี้ไง

คือเวลาทัวร์จีนมาของของนางเป็นสิ่งหนึ่ง

ที่ต้องการนะไม่ชอบเคมีนะ
แต่เห็นไหมทุกอย่างเมื่อมันเริ่มขายดีขาย

นางก็โดนพนักงานเนี่ยแหละโกง

คนเราทุกวันนี้มันยิ่งวินาทีพศนี้นะ

ดีนี่แหละบางทีเจอจังหวะเขาก็ความโลภเขาอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่เคยทำธุรกิจแบบว่ามีเงินสดใช่ไหมเวลาเวลา
คนเราเนี่ยพอมันทำงานแล้วมันมีเงินสดเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย
มันจับเงินอยู่ทุกวันเธอเข้าใจคำนี้มันก็อดไม่ได้
ฉันเมื่อก่อนทำร้านเสริมสวยก็เป็นเหมือนกัน
อีแคทชงแคทเชียร์มันจะก็รู้แต่บางทีเราปิดไปข้างหนึ่ง
คือถ้ามากไปก็เอาไปไหนไปเลยแต่ถ้านี่หน่อยอย่างนี้นะ
เราก็แบบพอยอมยอม อันนี้ก็ถึงเข้าระบบอยู่ในคอมหมดเลยไง
ร้านกาแฟนี่คือกดน้ำร้อนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะแบบ
ขอเติมน้ำร้อนหน่อยไม่ได้เพราะมันบอกหมดเลย
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเข้าใจไหมเขาก็กดกึกกึกกึก
เมื่อก่อนมันก็ใช้วิธีการอย่างนี้อันนี้ก็เหมือนกันด้วยเป็นต้น
ตอนนี้เขาบอกแล้วบอกว่ามีหนุ่มให้เลือกเยอะแยะเลย

มากเล่นละครเก่งมาก
ก็บอกว่ามีส่วนหนุ่มที่เข้ามาคุยตอนนี้มีเยอะไหม

ตอนนี้แฮปปี้มากกับการทำงานค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็แต่งกับงานค่ะ
ขมิ้นกับปูนางดัง ใช่ไหมอยู่แต่กับงานนะคะ
แต่ก็มีคนเข้ามาคุยบ้างค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ

ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าศึกษาใจดูกันเลยนะคะไม่มีเลยค่ะ
อยู่ในช่วงที่คุยกันธรรมดาเฉยแค่นี้แหละค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราไปกันที่
เช้าข่าวชัดโซเชียลครับแน่นอน
อย่างที่หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้

ตำรวจหื่นที่เราเปิดไปเนี่ยเด็กอายุสิบสาม

มาแจ้งตำรวจ หนีไปแจ้งตำรวจก็โดนอีก
และแน่นอนก็ยังไปตามข่าวกันนี่นะครับ
สำหรับเรื่องไม่เชื่อว่าผูกคอตาย

รออยู่ที่เช้าข่าวชัดโซเชียล

Birthday จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ